ที่หลายคนเขาเรียกอะไรฝันเพ้อละเมอหา

มีงานพรีเซนเตอร์ของเจ้านายแล้วก็เจ้าสมุทรนะคะ
คือลูกคนที่หนึ่งกับคนที่สาม

ว่าคุณพ่อเจเจตรินที่ก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า

แล้วก็รวมไปถึงเรื่องน้องเอลลี่

ใช่คือลูกคนเล็กนะคะตกลงจะเป็นคู่จริงหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าให้ไปฟังคำตอบ

แต่ด้วยความที่แบบมันแยกกันนะเนาะสองทวีปอะไรอย่างนี้ครับ
คิดถึงครับแต่ว่าไม่อยากร้องไห้เยอะอย่างนี้

ยุ่งกับดราม่า เราก็มีคนคุยใช่ไหมคะ
มันจะเป็นเพื่อนหลายแบบหลายคนมันอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างนี้ครับ
มาก็เข้ามาแล้วก็แบบคนนี้น่ารักนะ อะไรอย่างนี้ครับ
แต่เราก็อยู่เพื่อนอย่างนี้สนุกกว่า

ก็มีคนคุยนะคะเจ้านายกับเจ้าสมุทรเจ้าขุน
โอ้โหหลายคนสมัครเป็นสะพ้ายที่บ้านนี้นะคะ

ปวดหัวมากเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนที่มาสมัครนะคะเก้งกวางบังชนีนะคะ

ปล่อยให้น้องเป็นไปตามวัยเราก็แอบกรี๊ดแอบมโนอยู่บ้านเราแล้วกันนะคะ